เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งงานสนุกสนานไม่แพ้กัน
ขึ้นชื่อว่ากีฬาสีมันก็จะมีแต่เรื่องที่เป็นสีสันทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวพาขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่
เขามีงานกีฬาสีนะครับของการแข่งขันสัมพันธ์สนามบินที่จังหวัดเชียงใหม่
มาทุกสายการบินเลยทีเดียวไปดูความสวยงามแล้วก็สีสันในงานนี้หน่อยครับ
โอ้โห ทั้งสีทั้งสันเลยคุณ

ยอดเขาเป็นการรวมตัวกันของแต่ละสายการบิน

ก็มีทั้งแอร์เอเชียไลออนแอร์การบินไทยนกแอร์แล้วก็บางกอกแอร์เวย์ หมดเลย
มากันเกือบจะครบเลยล่ะเป็นสายการบินชั้นนำต่างนะครับ
เขาก็มาแข่งขันกีฬากันเล่นกีฬาสามัคคีกับทางการท่าอากาศยานเชียงใหม่ครับ
โอ้โหเขาบอกว่างานนี้เขาจัดขึ้นเป็นครั้งที่เก้าแล้วนะ
โอ้โหหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่สาวน้อยสาวใหญ่มากันครบเลยทีเดียวแหละครับ
นี่เป็นเพียงแค่สีสันของการเชียร์เท่านั้นนะครับ โอ้โหดูกระโดดนี่ แหมแข้งขา กระเด็นออกมาเลยมั้งเออ เออ เออ
แล้วดู แอร์โฮสเตจก็มา แล้วมาแบบรถตุ๊กๆ ปกติจะ เห็นแอร์ โฮสเตสอยู่บนเครื่องบิน คือยังไง อะ
ค่ะ เป็นยังไงล่ะนี่ก็อีกสีหนึ่งอีกสายการบินหนึ่งนี่
นี่เขาบอกว่าเต้นตั้งแต่เช้านะครับยันเย็นยังไม่หยุดเลยครับไม่รู้ใส่ถ่านกี่ก้อนนะฮะ
อาจจะต้องใช้พลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ
เอาล่ะแล้วนี่มากับรถดับเพลิงก็มีเป็นไงล่ะเป็นทีมเทศบาลเมืองแม่เฮีย
พันธมิตรของการท่าอากาศยานเชียงใหม่เขามาด้วยรถดับเพลิง

ไม่งั้นเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวไหม้กันใหญ่ต้องมาพร้อมกับรถดับเพลิง
มาไม่ธรรมดาโชว์ลีลาเต้นเพลงตะติงตวง ไม่รู้ว่าตะติงตวงตะตรงตวงอะไรก็ไม่ ตะตุงตวงตะ
ช่วงนี้เพลงนี้มันช่างฮิตจริง

ผมเชื่อเลยนักกีฬาที่เขาลงสนามไปนะ

เพราะขนาดกองเชียร์ยังขนาดนี้เลย

โอ้โหลีลานะ

แต่ละสายการบินนี่ก็ขนทีเด็ดกันออกมา

ที่ต่างทางแต่ว่ามาอยู่ในงานนี้ก็
เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์

แต่ละจังหวัดมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วย